ที่เสียเสียอายุสามสิบแปดปีอันนี้โอ้โหสลดจริง
เสียเป็นเจ้าของกิจการรับซื้อของเก่าเครียดไปยิงเมียในห้องนอน
เมียตายแหละแต่ตอนยิงอะลูกก็อยู่ นี่ครับคุณผู้ชมดูรอยเลือดดิ
นะครับตำรวจภูธรบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
เข้าตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งนะครับเปิดธุรกิจรับซื้อของเก่า
ริมถนนโรจนะขาเข้าหมู่สามตะบนสามเรือนรอยเลือดเต็มเลยฮะ
ตั้งแต่โถงกลางบ้านหยดไปเป็นทางไปถึงห้องนอน
พอไปที่เตียงนอนเจอรอยเลือดอีกนะครับเยอะไม่แพ้กัน
มีปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดหนึ่งกระบอกนะครับก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
เหตุการณ์นี้ได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลราชธานีบอกว่ามีผู้เสียชีวิตสองคน
ถูกปืนยิงเข้าที่ศีรษะเป็นผู้ชายหนึ่งคนหญิงหนึ่งคน
ทราบชื่อคือนายสาโรธอายุสามสิบแปดปีเป็นเจ้าของร้านขายของเก่านะฮะ
นางสาวทันทิวาอายุสามสิบสี่ปีนะครับผู้ตายทั้งสองคนเป็นสามีภรรยากันฮะ
ลุงของผู้เสียชีวิตของฝ่ายชายนะเล่าบอกว่าช่วงเช้าก็ยังเห็นสาโรธ
เดินออกจากห้องก็ยังทักทายกับเขาตามปกติจากนั้นสาโรธก็เข้าไปในห้องอีกครั้ง
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดคราวนี้รีบวิ่งไปดูเลยแต่ประตูล็อกฮะ
จากนั้นลูกของผู้ตายอายุสิบสองปีก็มาเปิดให้แล้วก็รีบอุ้มหลานออกมานะครับ

ผมก็โดดวิ่งเข้าไป หมู่สามใช่ไหม หมู่สาม อ่า มันดังไหมดังไหม ดังก็คือเรา เสียงตุ๊บตุ๊บ ผมก็โดดดังดัง
รู้ว่าเป็นเสียงปืน อ่า อ่า รู้รู้ ผมตำรวจเก่า

เปิดประตูมันล็อก มันล็อกลูกชายอยู่ในนั้นด้วย

ลูกก็บอก ผมก็เลยอุ้มมันไปส่งโรงพยาบาล
ตำรวจคาดว่าสาโรธน่าจะเข้าไปยิงเมียก่อนนะครับ
แล้วยิงตัวเองตามน่าจะเป็นปัญหาภายในครอบครัวล่าสุด
ญาติเนี่ยขอให้โรงพยาบาลส่งศพไปชนะสูตรนะครับ
ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตครับ